ที่จังหวัดชนบุรีนะคะมีคนร้ายค่ะมากันสิบคน
ซ้อนรถจักรยานยนต์มาห้าคันนะคะจากนั้นไปจอดอยู่ที่หน้าร้านยาดอง
แล้วก็ตะโกนไปที่ในร้านถามหาผู้ชายคนหนึ่งนะคะ
โดยที่ยังไม่ได้ยินเสียงว่าตะโกนเรียกใครเนี่ยนะคะ
พอไม่มีใครลุกค่ะคว้าปืนออกมานะคะ
ยิงเข้าไปในร้านสามนัดแล้วยังมีคนที่นั่งดื่มอยู่ในร้านอยู่เลยนะคะ
โอ้โหผู้คนตกใจหนีไปคนละทิศคนละทางนะคะ
ร้านนี้เขามีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนะ
แม้จะเป็นร้านยาดองเขาก็มีภาพกล้องวงจรปิด
เขาก็เอามาเปิดเผยแบบนี้นะคะจะเห็นว่าเดี๋ยวสักครู่นะ
จะมีชายชะกันสิบคนขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนกันมา
มากันห้าคันค่ะคันละสองคน

หลังจากนั้นพอไม่มีใครตอบโต้
ใช้อาวุธปืนไม่ทราบขนาดค่ะ
ยิงเข้าไปในร้านเลยแบบไม่รู้ทิศรู้ทาง
นัดลูกค้าที่นั่งอยู่เขาก็ไม่อยู่นะคะ

ส่วนกลุ่มผู้ก่อเหตุยิงเข้ามาสามนัดเสร็จเรียบร้อย
ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ร้านยาดองนี้ชื่อว่าร้านยาดอกเหล้า
อยู่ริมถนนบ้านเก่าพานทองอำเภอพานทองชลบุรีค่ะ หลังเกิดเหตุตำรวจสภ.
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ ไปพบกับขวดเหล้าแตกข้าวของกระจัดกระจาย ไปเจอร่องรอยกระสุนอยู่กระโปรงหน้ารถกระบะคันหนึ่งสีบรอนซ์
จากการสอบปากคำนางสาวสมฤดีผิวเนียน
อายุสามสิบห้าปีคนที่ดูแลร้านค่ะเล่าว่าก่อนเกิดเหตุ
ก็เห็นชายชะกันสิบคนลักษณะอยู่ในอาการมืนเมา
ขี่รถจักรยานยนต์มาห้าคันค่ะมาจอดอยู่ที่หน้าร้านก่อน
ตะโกนท้าทายหาเรื่องลูกค้าในร้าน
แม้จะขอร้องว่าอย่ามีเรื่องกันขู่ด้วยอย่านะ
เดี๋ยวจะแจ้งตำรวจกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ท้าเลยค่ะท้าบอกก็ไปแจ้งสิตำรวจไม่กลัวหรอก
เพราะไม่มีตำรวจนายใดกล้าจับกลุ่มกลุ่มพวกเขา
ก่อนจะเดินออกไปแล้วก็หันมาชักปืน

แล้วขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะคะ

เขาก็กลางอะแบบนิสัยอันธพาลนะคะ นิสัยอันธพาลแบบหนูก็เลยบอกว่าขอร้องอย่ามีเรื่องนะถ้ามีเรื่องเราจะแจ้งความ กูอยากจะรู้เหมือนกันว่าตำรวจที่ไหนจะจับกู อืม แล้วเขาใช้อาวุธอะไรบ้างไหม เขาก็ข่มขู่มีอาวุธปืนนะคะพี่ข่มขู่ ยิงสิคะยิงยิงยิงเข้ามาในร้านน่ะยิงสาดเข้ามาในร้าน มียิงอะไรบ้างไหมครับ
ตำรวจได้หลักฐานสำคัญก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดนี่แหละนะคะ
และตำรวจจะเตรียมแกะรอย
เร่งติดตามตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ